คุณผู้ชมครับมีข่าวเศร้าจากที่บึงการแม่วัยใสอายุสิบสี่ปี

น้องคนนี้ตั้งครันตั้งแต่อายุสิบสามคลอดลูกมาอายุหนึ่งขวบ
น้อยใจแม่กับพ่อเลี้ยงเอาลูกไปแขวนคอจนตาย
แล้วเอาศพลูกไปทิ้งที่หลังบ้านของเพื่อนบ้านครับ

บึงการนำตัวเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ไปขออำนาจศาลเด็กและเยาวชนฝากขัง
ในสถานพินิษฐ์และครอบครัวเด็กจังหวัดบึงกาฬเป็นสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กจังหวัดบึงกาฬ

หลังก่อเหตุฆ่าแขวนคอลูกตัวเองอายุเพียงหนึ่งปีนะครับส่วนความช่วยเหลือเยียวยาตอนนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บึงกาฬมอบหมายให้บ้านพักเด็กและครอบครัวเข้าไปช่วยเหลือเบื้อง
ส่วนศพของเด็กชายอายุหนึ่งขวบนั้น
ก็ส่งไปธนสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น

ก็จะไปบำเพ็ญกุศลกันต่อไปครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในบ้านพักตำบลซา
อำเภอเซกาที่บึงการตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม

แล้วก็มีการเข้าไปตรวจสอบเมื่อวานครับ
ที่เกิดเหตุเป็นหลังห้องน้ำ
ไปพบศพเด็กชายอายุหนึ่งขวบ
สภาพเนี่ยนะมีรถเข็นเด็กทับเอาไว้แล้วก็ไม่สวมเสื้อ
มดเริ่มไต่ร่างแล้วนะครับ

วันที่ยี่สิบสองมีนาคมเนี่ยแม่ของเด็ก

แล้วก็ไปนั่งรอแฟนอยู่หน้าบ้านของเธอ
ต่อมาตอนสี่ทุ่มมีคนไปรับเด็กหญิงอายุสิบสี่ออกไป
แต่ตอนนั้นเธอไม่เห็นว่าเด็กหญิงนั้นอุ้มลูกไปหรือเปล่า

แต่เด็กหญิงบอกแค่ว่าเอาลูกไปแล้ว

จนกระทั่งไปพบศพเด็กผู้ชายก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
ต่อมาตำรวจก็เลยคุมตัวแม่ของเด็กไว้
ขณะที่เดินทางกลับไปดูศพลูก

ว่าได้นำรถจักรยานยนต์ของพ่อเลี้ยงออกไปหาเพื่อน
แล้วทิ้งลูกเอาไว้กับแม่ของเธอ

ตบที่ใบหน้าแล้วก็ปากทำให้เธอนั้นน้อยใจ

แล้วก็บอกด้วยว่าก่อนเกิดเหตุนั่งร้องไห้คิดอยู่สองชั่วโมง

จะใช้เชือกผูกคอกับขื่อบ้านดีไหม

ก็เลยเอาลูกไปแขวนคอแล้วก็เอาศพของลูกห่อด้วยผ้า
แล้วไปซ่อนไว้ที่ห้องน้ำหลังบ้านเพื่อนบ้าน
เอาไว้ป้องกันจะปกปิดต้องการจะปกปิดศพนะฮะ

ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโล

ถูกตำรวจจับกลุ่มเอาไว้ได้ยอมรับทำไปเพราะว่าน้อยเนื้อต่ำใจ
ถูกแม่ด่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายก็เลยลงมือฆ่าลูกของตัวเอง
สุดท้ายก็โดนจับข้อหาเรื่องของทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงเหตุแก่ความตายครับ